ไทยรัฐฟอรัมนะฮะตื่นฟื้นฝันแบบนี้เป็นงานใหญ่ที่ไทยรัฐกรุ๊ปจัดขึ้นนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเสวนาครั้งสำคัญแล้วนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะฮะว่าตอนนี้มีการเตรียมพร้อมอย่างไร
ติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองนะฮะรายงานสดมานะครับ
เชิญคุณทัศนัยนะครับ ครับคุณสืบสกุลคุณอริยา
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้างานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง ตอนตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ
ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับในการที่จะต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติรวมทั้งท่านวิทยากรทุกท่านที่จะเดินทางเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปของเราได้มีการผนึกกำลังกันขึ้นมาครับ
เพื่อต้องการจะให้งานนี้ครับเปิดเป็นเวทีเสวนาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากหลากหลายวงการ แล้วก็หลากหลายแง่มุมนะครับ
ทั้งสังคมการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจครับต้องการจะรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคส่วนของพี่น้องประชาชน
เพื่อนำมาเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับในการส่งเสริมทำให้ประเทศของเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้ครับ
และวันนี้เวทีนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลหลากหลายวงการครับเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์
ที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั้งเจ็ดท่านดังต่อไปนี้ครับไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับได้รับเกียรติจากวิทยากรครับ
ท่านแรกหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรครับท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ
และเป็นผู้แทนการค้าไทยครับ ท่านที่สองคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรครับ
ท่านที่สามคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล ท่านที่สี่ครับคุณเศรษฐาทวีสินครับ
เป็นประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนครับ
ท่านต่อไปคุณธนาเทียนอัจฉริยะครับเป็นประธานกรรมการบริษัท Purple Ventures จำกัด
ท่านต่อไปคุณไดไดอาน่าจงจินตนาการครับเป็นนักแสดงพิธีกร
และท่านรองศาสตราจารย์ดรชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญครับจึงมอบหมายให้ท่านรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวช
ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางมาร่วมงานเป็นตัวแทน
แต่ย้ำแบบนี้ครับว่าถึงแม้คุณชัชชาติจะไม่ได้มา
แต่ว่างานในวันนี้มีเซอร์ไพรส์จากคุณชัชชาติอย่างแน่นอน

ต้องบอกว่างานในวันนี้ครับบุคคลที่จะมาร่วมรับฟัง
มีทั้งภาคเอกชนภาคธุรกิจแล้วก็ตัวแทนของพรรคการเมืองต่างครับ
ที่มีการลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถเข้ามาร่วมรับฟังได้
แต่ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านต้องการจะร่วมรับฟัง
เราย้ำแบบนี้ครับว่าตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมรับชมรับฟัง
แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เหมือนกันครับ
สำหรับงานในวันนี้เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจของผู้บริหารในเครือไทยรัฐทุกท่านครับ
ต้องการให้ไทยรัฐของเรานั้นเป็นสื่อกลาง
ในการช่วยขับเคลื่อนสังคมช่วยเหลือภาคสังคมภาคประชาชน
จากวิกฤตต่างเพื่อมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของทุกฝ่าย
นำไปสู่การหาทางออกของประเทศให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ
และผู้บริหารของเราให้สัมภาษณ์เอาไว้
ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ไปฟังพร้อมกันครับ

ทำไมในปีนี้เราต้องมีไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง เกิดขึ้น
ค่ะ ก็จริงๆจากที่เราทำข่าวกันอยู่ทุกวันเนาะ
เราเห็นข่าวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในสังคม
แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องแวดวงธุรกิจ
ความเดือดร้อนของภาคประชาชน เศรษฐกิจ รวมไปจนถึงการเมืองอะไรเงี้ยนะคะ
ก็เรารู้สึกว่าในฐานะที่เป็นไทยรัฐที่ที่เป็นสื่อใหญ่
เราก็คิดว่าเราน่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
เพื่อที่จะช่วยกันหาทางออก หรือว่ามาหา solution ร่วมกันครับ
เพื่อที่จะให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าต่อนะคะ
ก็เพราะว่าโควิดอะไรมันก็มันก็ผ่านมาจน
เรียกว่าโอเคแทบจะหมดยุคโควิดแล้ว
ตอนนี้มันมันมันกำลังจะมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามามากมายเลย
การเปลี่ยนแปลงของโลกของของไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจก็ดี
มันมีหลายอย่างมากที่ที่มันมากระทบประเทศไทยอยู่ในตอนนี้
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่สบายใจที่เราจะอยู่เฉยๆ
เพื่อที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุย
แล้วก็หาข้อเสนอแนะหาทางออกให้กับประเทศไทย
เราคาดหวังอะไรในงานวันนี้
แล้วหลังจากนี้ว่าเวทีนี้มันจะสามารถเป็นแรงขับเคลื่อนสังคมได้ยังไงบ้าง
จริงที่คาดหวังเลยก็คือคือคาดหวังไอเดีย
แล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็น เป็นข้อเสนอแนะที่จับต้องได้จริง
สามารถเป็นประโยชน์ให้กับภาครัฐ หรือว่าภาคเอกชน
หรือหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องหรือว่าจะมีหน้าที่ในการช่วยกันขับเคลื่อนเนี่ยนะคะ
เขาได้ได้ได้ข้อคิดดีๆจากงานนี้
เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเขา
เป็นงานประจำปีงานใหญ่ของไทยรัฐทุกปีหรือเปล่า ก็

ก็จะพยายามจัดให้เป็นประจำทุกปี
ซึ่งสักประมาณ สอง ปีที่แล้ว
แล้วก็พอดีว่าเจอโควิดค่อนข้างหนักเราก็เลยงดจัดมา
ก็ตอนนี้ก็เริ่มก็ก็จะกลับมาพร้อมเต็มที่
กับการจัดงานเสวนาของไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ โอเคขอบคุณครับ ครับและคุณจิตสุภาก็ย้ำด้วยนะครับว่าเราจะปักหมุดให้งานนี้เป็นงานใหญ่ประจำปีของเครือไทยรัฐต่อไปในปีต่อๆไปด้วยครับ แดนเซอร์คน
และท่านผู้บริหารของไทยรัฐที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะครับ

ประธานกรรมการบริหารบริษัทวัชรพลจำกัดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
คุณสราวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบริษัทวัชรพลจำกัดครับ

และท่านที่เราได้ยินได้ฟังท่านสัมภาษณ์เมื่อสักครู่
แล้วก็เดินทางมาร่วมงานแล้วตอนนี้คือคุณจิตสุภาวัชรพลครับ
จำกัดผู้บริหารของไทยรัฐทีวีของเรานั่นเองครับ
คุณผู้ชมทุกท่านครับงานกำลังจะเริ่มขึ้น
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงที่กำลังจะถึงนี้
ย้ำแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจร่วมรับฟัง
และมาร่วมตื่นฝืนฝันสังคมต้องตื่น
เศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝัน
แล้วกลับมาติดตามประเด็นสำคัญสำคัญจากงานนี้กันต่อ